จากรถขนไก่ชนมาดูรถขนแมว

ลูกแมวเนี่ยมันเข้าไปติดอยู่ในห้องเครื่อง
ไม่รู้ว่าลูกแมวมาจากไหนเหมือนกันค่ะ

แล้วคุณครูก็รับเลี้ยงเอาไว้นะคะ เห็นไหมล่ะว่าเนี่ยเขาก้มๆเงยๆกันเป็นเจ้าหน้าที่
จากมูลนิธิประชานุกูล มุดอยู่มุงดูอยู่หน้ารถของคุณครูปี

ชานะคะ เจ้าหน้าที่บอกอยู่ไหนลูก จนกระทั่งได้ยินเสียงแล้วก็เจอแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเจ้าแมวน้อยตัวนี้นี่แหละ

สภาพนี่มันก็ร้องเหมียวอยู่อย่างนี้นะคะ

ใช่ค่ะก็เป็นแมวน้อยเพศเมียนะคะ

ครูก็เอ๊ะเสียงมันอาจจะมาจากข้างบ้านก็ได้
ใครจะไปคิดคุณผู้ชมว่ามันอยู่ในรถนะคะ
จนเช้าของเมื่อวานคือเช้าวันศุกร์

คราวนี้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่มาจากข้างบ้านแล้ว

เลยไปหาแล้วก็แน่ใจว่ามาจากห้องเครื่องรถยนต์
ทีนี้ก็เลยต้องพึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาช่วยดูค่ะ
คุณครูบอกว่าเมื่อโชคชะตาพามาให้เจอแมวน้อยตัวนี้แล้ว

เขาบอกนะว่าเวลาแมวมาหาหมามาสู่เนี่ย

จะมีแต่เห็งจะมีแต่เรื่องดีเข้ามา

ผมก็อยากจะเห็งอยากจะมีเรื่องดีดูทะเบียนรถ

กำลังจะส่งเสียงเรียกเมียวให้มาอยู่ใต้รถคุณสืบสกุลซะหน่อย
จริงแล้วคุณสืบสกุลก็เลี้ยงแมว

พฤติกรรมของแมวนี้เขาจะชอบซุกสน
คือบางทีบางทีคุณผู้ชมถ้าอากาศมันเย็น

เขาก็จะขึ้นไปจากข้างใต้นี่แหละค่ะแล้วก็ไปซ่อนอยู่
แล้วอย่างลูกแมวตัวเล็กมันออกมาไม่ได้

เข้าไปอยู่ในห้องเครื่องเลยค่ะ

คราบน้ำมันยังติดอยู่ที่หัวอยู่เลย